คุณผู้ชมท่านไหนอยู่แถวนวมินบ้างไหมคะ
เพราะว่ามีชาวบ้านมีร้านค้าแถวนั้นเขาร้องสื่อเข้ามา
ว่าไม่รู้ทำไมแถวนั้นเนี่ยคนร้ายมันเยอะจริง
ขึ้นไปขโมยของตามบ้านตามร้านบางร้านเนี่ยนะ
โอ้โหโดนตั้งหลายรอบแล้วก็หลายร้านเขาโดนเหมือนกัน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่แมนชั่นนะคะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้ตามลูกศรสีแดงนี่คือคนร้ายนะคะ
งัดตู้หยอดเหรียญของเครื่องซักผ้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสาม ยี่สิบหกกันยายนค่ะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นผู้ชายนะขี่รถจักรยานยนต์
เหมือนกับวนไปวนมาดูลาดเหลาก่อนนะคะ
รถจักรยานขออภัยนี่ค่ะแล้วก็ไปจอดเอาไว้หน้าแมนชั่น
แล้วเดินเข้าไปแบบนี้มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังนิดนึง
แล้วเดี๋ยวจะเปิดกระเป๋าเป้ ในกระเป๋าคือเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยค่ะคุณผู้ชม
อุปกรณ์ตัดโซ่ค่ะ หยิบออกมาจากกระเป๋านะคะ
แล้วก็ไป ตัดกุญแจของเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วไปหยิบเงินออกมา
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับในกล่องมันไม่มีเงินครับนี่ค่ะแต่เตรียมอุปกรณ์ใส่เป้มาเลยอะค่ะเนี่ย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่แมนชั่นนี้นะคะไปเจอกับป้าพินค่ะแม่บ้านที่ดูแล
พินบอกว่าป้าพินเองก็อยู่ที่นี่วันเกิดเหตุตื่นเช้า
เห็นกล่องเก็บเงินเครื่องซักผ้ามาอยู่บนตู้เติมเงินที่อยู่ข้างก็เลยงง
กุญแจก็เหมือนกับถูกตัดเป็นสองส่วนแล้วเอาไปทิ้งไว้ในถังซักผ้า
นี่ค่ะถูกตัดแบบนี้เลยคุณผู้ชม แต่คนร้ายไม่ได้เงินไปนะคะ
เพราะป้าพินบอกว่าป้าเองก็รอบครอบป้าเก็บเงินในตู้หยอดเหรียญเครื่องซักผ้าทุกวัน
พินบอกว่าก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นภาพเมื่อสักครู่นะคะ
ก็พยายามมองนะคะว่าเอ๊ะคนร้ายมันน่าคุ้นหรือเปล่าอยู่แถวนี้ไหม
ก็ไม่คุ้นค่ะอาจจะเป็นพื้นที่อื่นแหละแล้วก็มาตระเวนไล่ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนร้ายพยายามจะมาขโมยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เงินไปเพราะป้าพินบอกว่าป้ารอบครอบเก็บเงินทุกวันค่ะ
แต่ก่อนเคยเคยมีขากระโพกกระเพกเดินไม่เท่ากันมาถึงก็แต่ว่ามันไม่ตัดนะมันมาถึงเขย่าเขย่าไม่มีเหรียญมันก็ไป
แล้วตอนนั้นมีนานแล้วสองคนผัวเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ฮัดแล้วแต่ว่าวันนั้นมันมันฮัดมันดังไง
ก็เลยป้าไล่ได้ยินก็ไล่มันก็ขับรถไปเลยนานแล้วมันไหล
เลยต้องเราต้องระวัง อืมใช่ใช่ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าป้าก็ต้องมาเก็บเงินทุกวัน
คุณผู้ชมคะแต่ว่าวันเดียวกันเลยอะค่ะเหมือนกับว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ไม่ได้เงินจากแมนชั่นนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยไปก่อเหตุร้านกาแฟที่อยู่ตรงกันข้ามกับแมนชั่นค่ะ ครับ
ร้านกาแฟร้านนี้ค่ะทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะ
บอกว่าคนร้ายมาก่อเหตุที่ร้านจริงแต่ที่ร้านเนี่ยโอ้โหคนร้ายได้ทรัพย์สินไปเป็นหมื่นนะ
คนร้ายงัดหน้าต่างเข้าไปค่ะขโมยทีวีแท็บเล็ตกระปุกเงิน
เธอก็เลยบอกว่าเธอเองก็ต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในส่วนของร้านเธอเองอะนะ
ก็หวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะ ก่อนที่คนร้ายจะไปที่แมนชั่นและจะไปที่ร้านกาแฟนี้โอ้โห
คนร้ายคนนี้ตระเวนไปทั่วเลยนะคะไปตามร้านต่างๆในซอยนวมินทร์
เดี๋ยวให้ดูภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพวงจรปิดนะคะหน้าร้านขายของชำ
คนร้ายเหมือนเดิมขี่จักรยานแบบนี้ นี่ค่ะไปด้อมด้อมมองมอง
แต่เจ้าของร้านเขาล็อกร้านเอาไว้อย่างแน่นหนาคนร้ายก็เลยไม่ได้อะไรไป
นี่ค่ะ เจ้าของร้านขายของชำตรงนี้บอกว่าร้านแถวนี้เขาระวังตัว
คนร้ายเนี่ยพยายามจะมาขโมยของบ่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
แต่ที่ร้านขายของชำเขาบอกว่าเขาระวังตัวตลอด
เขาล็อกกุญแจแบบแข็งแรงมากอะยังไงก็ไม่น่าจะงัดได้
เกือบค่ะดีว่ามันก็มาด้อมมองเดินรอบร้านเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ได้งัดอะไรเพียงแต่มาก้มมองอะไรอย่างเงี้ย
เอิญด้านข้างของร้านเนี่ยเราเราทำหนาแน่นหน่อยนึง
เขาก็เลยคงแบบ งัดเล็บไม่ได้ ก็เลยไปทางอื่น
ก็เป็นพื้นที่ของตำรวจสนบึงกลุ่มนะคะ
ตำรวจบอกว่าดูจากรูปภัณฑ์ของคนร้ายเนี่ย
ใกล้เคียงกับคนร้ายที่ไปก่อเหตุลักษัพในร้านอาหารห้าแห่ง
ในซอยนวมินเจ็ดสิบสี่เมื่อยี่สิบสี่กันยายนนะคะ
นี่นะคะตำรวจบอกว่ามันคล้ายกันเลย
ลักษณะท่าทางรูปร่างของคนร้ายก็เลยนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน
คาดว่าคนร้ายคนเดียวกันดูสิคะไปไล่ตระเวนก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
โอ้โห แม่ หลายที่เหลือเกิน
หลายที่มากแล้วขี่จักรยานไปอะอืม